คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ก็มีความคืบหน้านะคะ
ที่คุณสันทนประยุณรัฐอดีตในตำรวจสันติบาล

ที่บอกว่าเป็นหมายเลขลงท้ายด้วยสี่สี่

อันนี้คือภาพตอนที่เอาไปมอบให้กับตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีนะคะ

ทีนี้ค่ะล่าสุดการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์สองเบอร์ที่ว่านี้

ใช่คล้ายกับของคุณปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์

ก็ลงท้ายด้วยเลขเดียวกันเลย

นักข่าวหลายคนที่มีเบอร์ของคุณปอ

ก็จะโทรสอบถามเกี่ยวกับเรื่องคดีเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มีแล้วก็โทรแต่คุณปอก็ไม่รับแต่มันก็หกหกหกหกเนี่ย
ผมก็ส่งข้อความไปหาเยอะอยู่ตั้งแต่เกิดเรื่องก็

แต่เลขหน้าไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะที่คุณสันทนาเอาไปให้ใช่ไหม

ตรงกับเบอร์โทรศัพท์มือถือของพนักงานคนหนึ่งที่อยู่ในบริษัทของคุณปอ

เบอร์ที่ลงท้ายด้วยสี่สี่สี่สี่เนี่ยค่ะ

ก็ไม่แน่ใจว่าตกลงเป็นของพนักงานในบริษัทคุณปอหรือ

เพราะดันไปตรงกับเบอร์โทรศัพท์ของตำรวจท่านหนึ่งที่สภ.เมืองนนทบุรี

ตำรวจชุดคลี่คลายคดีก็ยึดโทรศัพท์มือถือของคนบนเรือสปีดโบ๊ททั้งห้าคนไปตรวจสอบแล้วนะคะ

ต้องบอกว่าตำรวจเขาก็ดูหมดข้อมูลการติดต่อโทรเข้าโทรออกส่งข้อความคือทุกอย่างมันอยู่ในสำนวน

มันอยู่ในสำนวนหมดแล้วเพียงแต่ว่าตำรวจท่านไม่ได้บอก ท่านไม่ได้เปิดเผยออกมา
คุณสันทนาก็เลยไปยื่นอีกรอบหนึ่ง

เหมือนกับเป็นสองเบอร์ที่โทรศัพท์ไปหา วี ไอ พี ที่รออยู่ที่โรงแรม
แต่ว่าเนี่ยเขาบอกมันก็แหมเบอร์หนึ่งเบอร์คุณปอหรือเปล่า
อีกเบอร์หนึ่งเบอร์คนในบริษัทเขาหรือเปล่า
การนี้เป็นในมุมสมมุติฐานที่คุณสันทนาเขามองทางนี้มาตลอด